วัยแปดขวบเป็นเด็กชายชาวต่างชาติถูกฉลามกัดหรือเปล่า

เป็นแผลเวอะหลายคนวิเคราะห์ฉลามกัดหรือเปล่า
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ท้องทะเลไทยฮะที่ภูเก็ตฮะ
นี่คุณผู้ชมฮะเด็กชายชาวต่างชาติวัยแปดขวบเท่านั้นเองนะครับ
คือมีบาดแผลชะกันเวอะหวะเลยบริเวณขาขวาหลายจุด
หลังจากลงเล่นน้ำบริเวณชายหาดกรรมลา
ในพื้นที่ตำบลกรรมลาอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะฮะ
คือตอนแรกยังไม่มีใครสามารถฟันทงได้นะ
ว่าเป็นบาดแผลที่เกิดจากถูกสัตว์น้ำชนิดใดกัด
หรือถูกทำร้ายจนเกิดแผลแบบนี้
ผลนี้ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ตรวจพิสูจน์หรือวินิจฉัยบาดแผลให้ชัดเจนนะฮะ ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราติดต่อไปยังนายเดวิดมาติน ช่างภาพใต้น้ำแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านฉลามชาวอเมริกันนะ
ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
อยากจะได้ความรู้ให้คุณแล้วก็สอบถามเกี่ยวกับนี่

แล้วก็นายเดวิดมาตินจะฟันทงว่ายังไงนะครับ
นายเดวิดระบุว่าเห็นภาพดังกล่าวนี้แล้ว
คาดว่าเป็นบลูชาร์คคุณ
เป็นบลูชาร์กฉลามเนี่ยนะฮะกัด
จากประสบการณ์ที่เคยดำน้ำถ่ายภาพสัตว์ทะเลมาทั่วโลก
คาดว่าอาจเป็นฉลามในตระกูลบลูชาร์คหรือว่าฉลามหัวบาด
เนื่องจากเป็นบาดแผลโดนกัดหรือกระชากหรือสะบัด
ซึ่งแตกต่างจากการกัดของสัตว์ทะเลโดยทั่วไป แต่ทีนี้ครับทีมข่าว อืม
สอบถามไปยังทางด้านของ พันตำรวจโทเอกชัยสิรินะครับก็ทางสารวัตรท่องเที่ยวภูเก็ตเนี่ยนะฮะสารวัตรท่องเที่ยวภูเก็ตเนี่ยยืนยันนะครับว่า
ทีมแพทย์โรงพยาบาลที่ให้การรักษาเด็กชายวัยแปดขวบรายนี้
ยืนยันว่าแผลที่ขาของเด็กชายคนนี้เกิดจากปลาสากคุณ
ปลาที่ชื่อว่าปลาสากไม่ใช่ฉลามกัดอย่างที่มีคนตั้งสังเกตไว้
เช่นเดียวกับผู้เชี่ยวชาญสัตว์ทะเลที่หาดกรรมลา
ยืนยันเช่นเดียวกันนะครับว่าเป็นบาดแผลที่ปลาสากดำเนี่ย กัด
แต่ทีนี้คุณมันต้องมีการให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประชาชนด้วยนะ
การจะลงเล่นทะเลถ้ามีสัตว์เป็นปลาสากอยู่ในพื้นที่ทะเล
แล้วแบบจะทำอันตรายกับคนลงไปเล่นเนี่ยมันต้องมีการกันพื้นที่นะ

แล้วก็เชื่อว่าตอนนี้ทางภูเก็ตเขานะฮะ
กำลังพยายามที่จะนี่คุณแกะรอยจากบาดแผลทั้งหมด
แล้วก็หาตัวสัตว์ที่กัดเด็กชายคนนี้ให้ได้
แล้วก็ต้องมีการกันพื้นที่มีการเตือนประชาชนกันไว้ก่อนด้วย
จริงพวกข่าวแบบนี้มันเคยมีมาอยู่เรื่อยเลยนะคุณ
ที่หลาย ๆ คนก็จะคิดว่าเวลามีแผลแบบนี้จะเป็นปลาฉลามหรือเปล่าแล้ว
หลายเคสที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นปลาสาก
เพราะว่าพูดถึงปลาสากแล้วเนี่ยนะคะ
จะเป็นปลาน้ำดอกเอ่อวงปลาน้ำดอกไม้ วงปลากระดูกแข็งน้ำเค็มวงหนึ่ง
เจ้าป่าสากเนี่ยลักษณะตัวมันจะยาวเรียวหน่อย
แล้วก็ตรงหางกับตรงครีบเนี่ยจะมีสีดำเข้มตัวมันจะสีเงินเงินเนี่ยแหละค่ะ

อันนี้ทางพื้นที่เขาบอกมานะครับ